ส่วนกรณีของคุณหงเนี่ยนะคะ
เจ้าของสุนัขพิษบูที่อยู่ในคอนโดในเจ็ดตัว

ส่วนอีกสามตัวเนี่ยเธอเอาไปด้วย
อยู่ในรถเนี่ยนะคะก็ขับพาไป
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปช่วยอันนี้เป็นนาทีล่าสุด
แต่ว่าที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นช่วงที่อยู่ในคอนโด
ตอนที่เธอพาสุนัขทั้งหมดเนี่ยออกมาจากคอนโด
เป็นนาทีที่หงเจ้าของสุนัขพันธ์อเมริกันพิทบูเนี่ยนะคะ
พาสุนัขหกตัวออกมาจากเอกธานีคอนโดทาวน์นะคะ
อยู่ที่ตำบลบางพูนอำเภอเมืองปฐุมธานีคือพาไปแบบเงียบๆนะคะ
พาไปเมื่อคืนที่ผ่านมาจากภาพจะเห็นนะคะว่า
คุณหงเนี่ยเธอไม่ได้เอาสิ่งของอะไรไปด้วย
ก็พาสุนัขในสามตัวเดินออกจากประตูหน้าคอนโดไป
แล้วก็พาขึ้นรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็ขับออกไป
ก่อนที่วันนี้เนี่ยเขาจะมีการขีดเส้นตายไว้นะคะ
ว่าถ้าหากไม่ออกไปจะมีการถูกดำเนินคดี

ด้านชาวเอกธานีคอนโดทาวบอกว่าก็รู้สึกสบายใจนะคะ
ลุ้นกันมาเป็นสัปดาห์นะคะว่าจะมีการพาไปหรือเปล่า
จะมีการพาสุนัขออกจากพื้นที่ไปหรือเปล่า
อะฟังเสียงลูกบ้านหน่อยค่ะ ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละ ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละสามตัวแล้วก็ยังไม่แล้วเมื่อวานก็ออกไปข้างนอกป้าก็ไปข้างนอกแล้วก็ไม่เห็นเลย แล้วปกติเนี่ยตอนนั้นที่อยู่เนี่ยมันจะมีหมาเห่าตลอด
ส่วนทางนิติบุคคลคอนโดนะคะก็บอกว่าเตรียมขึ้นไป
ทำความสะอาดที่ชั้นเก้าแล้วก็เอาแผงกั้น
บริเวณทางเดินออกส่วนห้องพักเนี่ยก็ยังเป็น
ของคุณหงอยู่ค่ะมีสิทธิ์จะกลับมาพักได้
แต่ไม่อนุญาตให้นำสุนัขกลับมาด้วยนะคะ
มีรายงานด้วยค่ะว่าเจ้าของพิษบูนำสุนัข
สามตัวเนี่ยไปอยู่ที่บ้านแม่ที่ย่านมินบุรี
อีกสามตัวเนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปเธอบอกเธอไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน
ก็เลยขับรถตระเวนไปหาบ้านเช่าเนี่ยพาขึ้นรถไปด้วยนะคะ
จะไปดูบ้านเช่าแถวแถวเมืองเอกก็ขับไปขับไปจนน้ำมันหมดนะคะ
สุนัขสามตัวนี้ไม่มีเชือกค่ะก็เลยเดินวนไปเวียนมาอยู่รอบรถยนต์นะคะ
แล้วก็มีการเอาอาหารมาให้กินอยู่ข้างข้างรถนั่นแหละสุดท้ายมีพลเมืองดีเห็นนะคะ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยเอาน้ำมันมาเติมรถให้กับเธอนะคะ
ล่าสุดยังมีคนเห็นเจ้าของพิษบูคนนี้อีกนะคะไปจอดรถอยู่ที่หน้าร้านไดนาโม
เนี่ยค่ะจุดเนี้ยค่ะอยู่ริมถนนหมายเลขสามสี่ห้า
แล้วเธอก็ไปหลับอยู่ในรถนะคะ ประตูรถก็ไม่ได้ล็อกด้วย
เจ้าพิษบูสามตัวก็อยู่ในรถเหมือนเดิมชาวบ้านก็มีความกังวลนะนะคะ
ให้กับไปช่วยเหลือนะคะจะโดยสัตวแพทย์หญิงพัทรนันสัจรม
ก็นำทีมเข้าไปเจรจากับเจ้าของพิษบัวค่ะ
ก็ยินยอมให้ทางมูลนิธิใช้ลูกดอก
ยิงยาเป็นยาซึมของสุนัขนะคะเพื่อให้เจ้าสุนัขเนี่ยหมดแรง
หลังจากนั้นก็นำตัวสุนัขออกจากรถแล้วก็ขนย้ายพิษบูเนี่ย
ที่ตำบลไซน้อยอำเภอบางบัวทองนนทบุรีต่อไปนะคะ
เนี่ยปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่ลงไปช่วยเหลือก็มีประชาชนเนี่ย
ไปมุงดูเนี่ยค่ะแบบนี้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
รถยนต์ก็ติดเป็นทางยาวเหยียดเลยทีเดียวนะคะก็
ก็เอาใจลุ้นนะคะว่าเจ้าหน้าที่จะช่วยเหลือได้สำเร็จหรือไม่อย่างไร
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็รับสุนัขไปดูแลเรียบร้อยแล้วค่ะ